เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเย็นหลังโรงเรียนเลิก
ปรากฏว่าเด็กเขาก็รอรถกันอยู่
โอ้โหเกือบตายอะ มีนักเรียนนักเลงไล่ตีกันปาระเบิดปิงปองโป้งป้างโป้งป้างแบบนี้ฮะ ทำไมคะ
โอ้โหนี่ฮะวิ่งหนีจนลืมกระเป๋าทิ้งไว้ตรงท่ารถอะ
ก็ระเบิดปลากันตุ้มตั้มตุ้มตั้มขนาดนั้นเป็นคุณคุณอยู่ไหมคะก่อน

นี่ฮะใส่หมวกกันน็อกแล้ววิ่งถืออาวุธในมือด้วย

วันศุกร์ที่ผ่านมาโรงเรียนเลิกพอดี

ก็จะเกิดเหตุการณ์ไล่ตีไล่ฟันไล่ปลาระเบิดปิงปองดังกันแบบนี้อยู่เรื่อยฮะจนชาวบ้านเอือมระอา
แล้วถามหน่อยอาวุธนั้นเอามาทำไม

เพราะอาวุธที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับมีดง้าวเป็นอาวุธเป็นมีดเป็นเหล็กแบบนั้นเลยครับ

นี่ครับดูหลังจากนั้นลงมาเห็นไหมอาวุธในมือวิ่งไปเสร็จปั๊บ
น้องๆบางคนโรงเรียนเลิกก็เดินอยู่ริมถนนสักพักเดินไม่ได้แล้วเฮ้ย
ต้องวิ่งแล้วเพราะมันมากันแบบนี้ฮะทุกคนกลัวตายครับ
จุดเกิดเหตุบริเวณท่ารถประจำทางหลังโรงหนังเก่าตลาดเจริญผลที่ตัวเมืองปทุมธา
สุขที่ผ่านมาโรงเรียนเลิกก็เป็นเหมือนกับมีดง้าวเป็นอาวุธเป็นมีดเป็นเหล็กต่างนั้นเลยครับ
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งฮะนี่ครับดูหลังจากนั้นลงมาเห็นไหมอาวุธในมือวิ่งไปเสร็จปั๊บ

จุดเกิดเหตุบริเวณท่ารถประจำทางหลังโรงหนังเก่าตลาดเจริญผลที่ตัวเมืองปฐุมธานีครับ
สุขที่ผ่านมาโรงเรียนเลิกก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้สุขก่อนหน้านั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

ทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งระเบิดปิงปองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดแล้วควันคลุ้งเลยครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นร้านค้าแถวนั้นทุกคนกลัวตายหมดกลัวถูกลุกหลงนะฮะ
แล้วรวมไปถึงเพื่อนนักเรียนคนอื่นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขารอรถกันก็วิ่งหนีตายโอลหม่าน
เรามีโอกาสได้คุยกับพ่อค้าแถวนั้นครับ
คุณต้นบอกว่าโอ้โหมันเกิดบ่อยมากเลยตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยนะ
เกือบทุกศุกร์เวลาเด็กเขามารอรถเมย์กันตรงนี้เนี่ย
ก็จะมีกลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมา
วกกันน็อกใส่ปิดบังใบหน้ามาพร้อมอาวุธในมือ
ไล่ตีไล่ฟันไล่แทงปลาระเบิดปิงปองกันสนั่นหวั่นไหว
ใครหนีไม่ทันก็เจ็บเขาบอกว่าเขาเขาเบื่อมากเลย

เบื่อเหมือนกันครับแต่เบื่อนักเรียนนักเลงเหล่านี้นะฮะ
เอือมระอาแล้วแล้วกลัวถูกลุกหลงด้วย

ผัวเมียเปิดร้านอาหารขายของอยู่แถวนั้นบอกว่า
ปกตินะจะมีลูกค้ามานั่งกินข้าวที่ร้าน

นั่งกินข้าวอยู่ดีมีเสียงปุ้งปั้งมีเสียงปืน
มีเสียงคนไล่ฟันกันต้องกินไปหลบใต้โต๊ะไป
ใครจะอยากกินฮะ ร้านค้าก็เลยขายไม่ได้ครับอ้าว ไม่ไหวค่ะดิฉันหนีนะคะ
ก็มาซวยเขาอีกครับเขาบอกว่าคุณมาไล่ตีกันแบบนี้เนี่ย
ไม่ดีเลยครับและอยากให้ใช้ความคิดให้เยอะหน่อย
พ่อแม่คุณจะเดือดร้อนกันนะแล้วอยากให้ตำรวจเนี่ยจับ กลุ่มกลุ่มเหล่านี้และ ตรงนี้
ไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
คนดีๆเขาเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะคนเหล่านี้ฮะ ค่ะ
ดังนั้นฝากคุณตำรวจด้วยครับทางตำรวจก็รับเรื่องอย่างเร็วครับ
เมื่อวานนี้ตามตัวกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุมาได้จาก
สถาบันการศึกษาสองแห่งนะครับที่ปฐุมธานี

ที่แรกสิบสองคนอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าครับ

ที่ที่สองฮะสิบเอ็ดคนอายุประมาณสิบห้า สิบหกครับ
แล้วพามานั่งล้อมโต๊ะกันแบบนี้ครับ
ที่เห็นเยอะนี่คือผู้ปกครองมาด้วยนะครับ

แล้วก็ยึดอาวุธมีดได้สี่เล่ม
เดี๋ยวลองดูคุณมิ้นคุณผู้ชมลองดูนะนี่
เอาไปเรียนหนังสือจริง ๆ หรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ผมว่าไม่น่าจะเอาเข้าโรงเรียนแล้วครับ แต่อาจจะเก็บซ่อนไว้แล้วก็เอามาไล่ฟันไล่แทงกันฮะ
มอเตอร์ไซค์อีกสองคันที่ใช้ก่อเหตุ
ทั้งหมดเป็นนักเรียนยังเป็นเยาวชน
ก็เลยต้องเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาด้วย
มาลงชื่อรับทราบแล้วทำทันบนเอาไว้ก่อนครับ

สถาบันการศึกษาทั้งสองแห่งต้องหาแนวทางป้องกัน

เพราะมันไม่ใช่แค่พวกคุณที่เดือดร้อน

คนอื่นที่เขาเป็นคนดีที่เขาใช้ชีวิตปกติ

จะดำเนินคดีกับคนที่ครอบครองมีด สี่ คน
มีดสี่เล่มของกลางที่ยึดมาได้